ส่วนกรณีที่เด็กหญิงมสี่ที่จังหวัดลำปาง
ไปซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมากินแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ล่าสุดทางด้านสาธารณสุขจังหวัดลำปางก็ออกมาบอกถึงผลการตรวจสอบ
ก็พบว่ามีการออกเลขออยจริงนะคะแต่ว่ามีการขอยกเลิกไปแล้วก่อนหน้านี้
ซึ่งตามกฎหมายผลิตภัณฑ์ที่ขอยกเลิกเนี่ยจะต้องถูกเรียกเก็บจากท้องตลาดทันที
เพราะถือว่าผิดกฎหมาย
จากกรณีที่นางสาวรุ่งทิพย์แตงด้วงอายุ สิบหก ปี นักเรียนหญิงม.
ของโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปาง
เสียชีวิตด้วยอาการไตวายเฉียบพลันติดเชื้อในกระแสเลือด

คือทางครอบครัวก็สงสัยว่าสาเหตุการตายในส่วนหนึ่ง
มาจากการกินผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลดน้ำหนัก
เพราะว่าก่อนหน้านี้ลูกสาวก็แข็งแรงดี
กระทั่งสามเดือนก่อนลูกสาวไปซื้อผลิตภัณฑ์มา

กระทั่งกินได้เดือนเศษก็เกิดอาการเท้าบวมขึ้นมาค่ะ โอ้เขาแอบสั่งทางเน็ตนะสั่งตั้งสั่งโดยไม่รู้ แพ็คตั้งห้าร้อยกว่าไฟเบอร์อะไรไม่รู้แม่ก็ไม่รู้จักเออตอนแรกมีอาการที่ว่าบ่นว่า ตอนเช้ามันก็ไม่อยากข้าวตอนเย็นก็ไม่หิว
เดือนกว่าเนี่ย เป็นเท้าบวม เท้าบวมสองวันสักสองสามวันเท้าบวมก็ไปหาโรงพยาบาลใกล้ๆบ้าน
หมอก็วินิจฉัยว่าค่าไตผิดปกติแล้วนะลูก
ก็เลยส่งไปโรงพยาบาลใหญ่เลยโรงพยาบาลศูนย์ลำปาง
ตอนหลังนี่บวมทั้งตัวหรือไงฮะ
โอ้ตอนหลังเริ่มอาการบวมหลังเท้าไม่อยู่เอาไม่อยู่ละ
บวมทั้งตัวเลยเดือนกว่าเนี่ยน้ำหนักขึ้นตั้งสิบสามกิโลนั่นเป็นบวมน้ำนะคะ
เพราะว่าไตเขาเสียแล้วไตคือไตวายเฉียบพันธุ์
คือหลังจากเท้าบวมมานะคะหมอก็ส่งไปที่โรงพยาบาลศูนย์ลำปาง
ทีนี้ไปตรวจพบว่ามีอาการติดเชื้อในกระแสเลือดไตวายเฉียบพลัน
หลังจากนั้นไม่กี่วันค่ะนางสาวรุ่งทิพย์ก็เสียชีวิต
ทำให้แม่เชื่อว่าสาเหตุส่วนหนึ่งมาจากการที่ลูกกินผลิตภัณฑ์ดังกล่าวเข้าไป
ซึ่งลูกเองก็ไม่เคยรู้ตัวมาก่อนแหละว่าเป็นโรคนี้
เพราะว่าที่ผ่านมาก็ร่างกายแข็งแรงเหมือนคนปกติเลยล่ะค่ะ
ขณะที่นายแพทย์วรินเทพเชื้อสำราญรองสาธารณสุขจังหวัดลำปาง
ก็เผยว่าขณะนี้ก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่คุ้มครองผู้บริโภคประสานงานกับ ทางอย.

เบื้องต้นก็ทราบว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดังกล่าวเนี่ย
มีหมายเลขสารระบบออยอยู่ในระบบจริง
ซึ่งเลขสารระบบนี้เนี่ยผู้ผลิตก็ขอยกเลิกไปแล้วตามกฎหมาย
ถ้ายกเลิกเนี่ยก็ต้องถูกเรียกเก็บคืนออกจากท้องตลาดทั้งหมดค่ะ
สถานภาพนะครับเป็นเนื่องจากว่าตอนนั้นเนี่ย

ถ้ายังมีการจำหน่ายเนี่ยก็ถือว่าเป็นอาหาร
คือโดยโดยตามหลักโดยตามตามระเบียบแล้วเนี่ยพอหลังจากยกเลิกเลขอย.
ทำให้นางสาวรุ่งทิพย์เสียชีวิตหรือเปล่า
ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าขณะนี้ก็ยังไม่สามารถระบุได้
แต่ว่าหากส่วนผสมของผลิตภัณฑ์เป็นไปตามฉลากที่จดแจ้งเอาไว้เดิม
ก็จะมีเพียงสมุนไพรซึ่งไม่เป็นอันตราย
แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับสภาพของแต่ละคนด้วยนะคะ

นอกจากนี้จะตรวจสอบว่าผลิตภัณฑ์ดังกล่าวเนี่ยปลอมเลขสารระบบอย.หรือเปล่า
และจะติดตามเอาผิดแก่ผู้ที่เกี่ยวข้องหากพบว่ามีการกระทำผิดกฎหมายด้วยนะคะ